กำแพงเพชรกันดีกว่าค่ะจะพาไปอุทยานประวัติศาสตร์
เขาเปิดให้ประชาชนเข้าไปชมโบราณสถานยามค่ำคืน
ไปสัมผัสความสวยงามกับบรรยากาศกันค่ะ โอ้โหต้องบอกว่าสวยงามมากมากนะคะ
อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เข้าไปเที่ยวชมโบราณสถานตรงนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะคะ
แล้วสวยมากค่ำคืนก็สวยมากช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยเขาเปิดทำการให้เหล่านักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชม
เข้าชมโบราณสถานยามค่ำคืนนะคะช่วงตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงยี่สิบนาฬิกาสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มให้นักท่องเที่ยวเดินชมไปเลยค่ะ
ชมความสวยงามชมระบบไฟที่เขาจะมีการติดตั้งไฟ อ๋อนี่ไง
เพื่อที่จะฉายแล้วสาดส่องไปที่ตัวโบราณสถานนะคะ
เป็นการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบใหม่เห็นไหมสวย
มากคือพอมีการติดตั้งระบบไฟเขาก็จะจัดว่าไฟตรงนี้สาดไปตรงนี้
มันจะให้ความรู้สึกที่มันสวยงามอีกแบบนึงครับเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
สวยนะกลางคืนไปเที่ยวก็สวยการเที่ยวชมโบราณสถานยามค่ำคืนเนี่ย
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคุณอืมเพราะว่าทางอุทยานเนี่ย
เขามีวิทยากรนำเที่ยวให้ข้อมูลความรู้ไปด้วย
คือคอยเอาไว้บริการให้ทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วก็นอกจากที่เราจะได้ชมความงดงามของเหล่าโบราณสถานแล้วเนี่ยนะ
เรายังจะได้รับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของสถานที่ที่เราไปด้วยไง
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไร
มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเยอะมาก
ไปได้ตั้งแต่วันนี้เขาเปิดยามค่ำคืนนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
อัตราค่าเข้าชมชาวไทย ยี่สิบ บาท ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะโอ้นี่ได้อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวปีใหม่แล้ว
ไปยามค่ำคืนสวยเหมือนกันนะไม่ต้องร้อนแดดตรงกลางวัน
อันนี้จริงไปกลางคืนดีเหมือนกันนะ
สวยงามสวยงาม แต่ก็มีเพื่อนไปหน่อยก็ดีนะ